ไปดูเรื่องราวที่สงขรากันหน่อยครับวัยรุ่นผู้ชายคนหนึ่งขี่รถมอเตอร์ไซค์
ผู้หญิงซ้อนท้ายไปไปขอเติมน้ำมันที่ปั๊ม
ขอเติมหน่อยหกสิบบาทเติมเสร็จปุ๊บขอสแกนจ่ายเพราะไม่มีเงินสด
แต่ที่ปั๊มเขาไม่มีบริการนี้คุณผู้ชมโอ้โหโมโหหัวร้อนขึ้นมา
เขาพูดคำหนึ่งว่าถ้าสแกนไม่ได้นะเดี๋ยวเตะให้ก้านคอพับเลย
ขนาดนั้นเลย ค่ะ เออไปดูภาพเหตุการณ์เลย ดุจังอะ
เท้าขึ้นมาแล้วนะฮะยกเท้าขึ้นมาแล้วเหมือนจะจะเตะนะฮะ
แต่ว่าก็มีคนเข้าไปช่วยห้ามนะผู้หญิงที่มากับเขาก็ช่วยห้าม
เอาไว้แล้วก็ถามต่อรู้ไหมว่าเนี่ยเป็นใครโอ้โห
ยังไม่รู้ตัวเองเลยว่าเป็นใครแล้วมาถามคนอื่นแล้วคนอื่นจะรู้ไหมคะ
นั่นสิครับนะฮะเป็นวงจรปิดภายในปั๊มน้ำมันครับ
วัยรุ่นผู้ชายมาขี่มาผู้หญิงซ้อนท้ายมาเติมน้ำมันเติมเสร็จ
นะฮะก็บอกว่าขอสแกนจ่ายนะนะพนักงานก็บอกว่า
ไม่มีบริการนี้ค่ะนะแล้วก็มีปากเสียงกันสักพักผู้ชายคนนี้ก็
เอาเท้าขึ้นไปเหมือนจะเตะก้านคอแล้วพนักงานก็เงื้อตัวหลบทันครับ
คุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มนะฮะของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
นะฮะจุดเกิดเหตุคือปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะฮะ
ตำบลครองแหอำเภอหาดใหญ่สงขราผู้เสียหายคือเป็นพนักงานปั๊ม
เขาบอกว่าวันที่เกิดเหตุตอนนั้นเนี่ยนะนะฮะผู้ชายคู่กรณีเนี่ย
ขับรถเข้ามาพร้อมกับผู้หญิงหนึ่งคนขอเติมน้ำมันหกสิบบาท
เติมเสร็จก็ถามว่าสแกนจ่ายได้หรือเปล่านะตัวเองก็ตอบกลับว่าสแกนไม่ได้ค่ะ
ชายคนนั้นบอกว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะกลับไปเอาเงินก่อนนะแล้วจะกลับมาจ่ายที่หลังละกัน
นะฮะพนักงานก็บอกว่างั้นขอให้น้องผู้หญิงรอที่ปั๊มได้ไหมนะฮะ
แล้วผู้ชายก็บอกเขาไม่พอใจรีบลงจากรถทำท่าทำทางเหมือนจะหาเรื่อง
แล้วก็พูดขึ้นมาเดี๋ยวจะเตะก้านคอให้พับเลย นะฮะ
ผู้หญิงที่มาด้วยกันก็พยายามจะเข้าไปห้ามปรามแต่ผู้ชายคนนั้นยังคงโมโห
แล้วก็เอาเท้าขึ้นมายกสูงขึ้นมาเหมือนจะเตะแล้วนะครับแต่โชคดีเขาหลบได้ทันนะฮะ
ก่อนที่ผู้ชายคนนี้ก็ขี่รถออกไปนะแล้วก่อนจะขี่ไปก็ตะโกนขึ้นมา
ไม่รู้เหรอว่าเนี่ยเป็นใครแน่ซึ่งเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นทำให้เขาก็ค่อนข้างจะกลัวเหมือนกัน
นะฮะเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยหลังจากเกิดเหตุการณ์ก็เอาคลิปนี้ไปแจ้งความไว้ก่อนที่สภ.หาดใหญ่นะฮะ
เพื่อความปลอดภัยของตัวเองด้านเจ้าของปั๊มเนี่ยบอกว่าหลังจากเห็นคลิปแล้ว
ก็ยังบอกไม่ได้ว่าใครผิดใครถูกอยากจะให้ชายคนนี้มาคุยกันมาปรับความเข้าใจกัน
นะฮะเพราะว่าก็ต้องฟังความสองข้างพนักงานพูดจาเป็นยังไงตอนนั้นหรือยังไง
โมโหขึ้นมานะฮะทางนี้เจ้าของปั๊มก็ยังบอกว่าปกติแล้วเนี่ย
ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ลูกค้าไม่มีเงินจ่ายทางปั๊มจะบอกกับลูกค้าว่า
เอาของมีค่าวางไว้เป็นสิ่งประกันก่อน
แล้วคุณกลับไปเอาเงินมาแล้วก็มาจ่ายที่หลัง
ถ้าเกิดว่ามากันสองคนอีกคนก็ให้รอที่ปั๊ม
ซึ่งอันนี้พนักงานก็ทำแล้วเพื่อป้องกันเรื่องของการหลบหนี
เพราะปั๊มเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ลูกค้าไม่ยอมจ่ายเงิน
แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาจ่ายสุดท้ายก็หายไป นะครับ ก็เข้าใจในส่วนของปั๊มด้วยนะคะแต่แต่ขอนิดนึงค่ะเดี๋ยวนี้เนี่ยคือยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะคะเป็นยุค transform นะคะเข้าสู่โลกดิจิทัลแล้วถ้าเกิด ครับ
ว่าท่านเนี่ยคือมีเรื่องของสแกนจ่ายอะไรต่างเนี่ยมันก็จะเป็นในการเปิดโอกาสช่องทาง

ลองปรับตัวในส่วนของปั๊มเองนะ
ในส่วนของคนไปเติมคุณถามเขาก่อนว่า
สแกนจ่ายได้ไหมก่อนจะเติมมาถามก่อน
ใช่ ทำแบบก๊อฟเนี่ยถูกต้องเลย ใช่ไหมฮะ นะครับ